ส่วนสงกรานที่ผ่านมาช่วง สาม วันเนี่ยหลายคนก็เดินทางออกนอกต่างประเทศ
ต่อออกต่างประเทศด้วยออก ต่างจังหวัดด้วยกลับบ้านกันด้วยนะคะ ค่ะ
ซึ่งทุกคนส่วนใหญ่แล้วก็เลือกที่จะใช้การเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัว
แน่นอนน้ำมันถูกก็เลยทำให้ตอนนี้มีแนวโน้ม
ว่าเรื่องของการใช้รถขนส่งสาธารณะเนี่ยอาจจะได้ไม่ตามเป้าค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการคมนาคมกระทรวงคมนาคมก็ออกมาเปิดเผยตัวเลข
การให้บริการขนส่งสาธารณะทุกระบบในช่วงเทศกาลสงกราน
นับตั้งแต่ แปดถึงสิบ เมษายนที่ผ่านมานะคะ

จำนวนผู้โดยสารเดินทางรวมอยู่ที่ ห้าล้านแปดแสนเก้าหมื่น คน
ถือว่าลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อนร้อยละสิบเอ็ดจุดแปดสามเลยนะคะ
อยู่ที่ หกล้านหกแสนแปดหมื่น คนค่ะ
นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกนะคะว่า
ประชาชนเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะน้อยลง
เพราะว่าน้ำมันถูกก็นิยมใช้รถยนต์ส่วนบุคคลมากขึ้นค่ะ
ขณะเดียวกันเทศกาลสงกรานเป็นวันหยุดยาวติดกันหลายวัน
ผู้โดยสารก็ทยอยเดินทางไม่ได้แออัดเหมือนที่ผ่านมานะคะ
และถ้าหากว่าลองแยกตามประเภทดูแล้วค่ะ
คนเดินทางด้วยรถบขศลดลงจากปีก่อนร้อยละ
รวม สาม วันแล้วมีผู้โดยสารรวมทั้งหมด สี่แสนเจ็ดหมื่น คนค่ะ
ส่วนการเดินทางจากสนามบินนะคะภายในประเทศ
มีผู้โดยสารเดินทาง สองแสนสี่หมื่น คน ก็ลดลงร้อยละ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ค่ะ
ส่วนระหว่างประเทศก็มีผู้โดยสารเดินทาง สองแสนแปดหมื่น คน ลดลงร้อยละ หกจุดหกเจ็ด นะคะ